คุณผู้ชมครับในช่วงที่ผ่านมานะฮะพลทหารที่ถูกเกณฑ์ทหารเข้าไปเนี่ย

แล้วก็ออกกลับไปบ้านไปเจอญาติพี่น้องสักประมาณสิบวัน
มีพลทหารที่ชัยนาธเขาก็กลับไปบ้าน
เสร็จปุ๊บพี่สาวก็ไปส่งที่บขศ.

ตามยังไงก็หาไม่เจอถามไปที่กรมเขาบอกว่าไม่พบตัว
ไปที่บขศก็ไม่มีคนเห็น
แล้วหายไปเลยคุณผู้ชมพี่สาวเขาพยายามถือรูปเนี่ยไปถามคนระแวกนั้น
ว่ามีใครเห็นไหมเห็นไหมก็ยังไม่เจอนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่พลทหารทัศพลโนรีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ชื่อเล่นคือตีเนี่ย
อยู่ที่หมู่สองตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองชายนาฏ
กลับเข้ากรมไปเนี่ยฮะหลังจากที่เขาให้ลาพักร้อนมาสิบวันแล้วก็เข้าไปหาที่บ้านเนี่ยครับ
แล้วหลังจากนั้นเองก็มีญาติไปส่งไปส่งที่สถานีขนส่งชายนาฏ

แล้วพอไปส่งปุ๊บหลังจากนั้นเขาก็หายตัวไป
ติดต่อไม่ได้ตั้งแต่สิบหกมกราคมจนถึงทุกวันนี้
สอบถามไปที่กรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ที่ลบบุรีต้นสังกัด
บอกว่าก็ไม่เจอนะเขาไม่ได้กลับมา
แจ้งความที่โรงพักลบบุรีเองก็ไม่มีความคืบหน้า
ทีนี้ตัวพี่สาวเองนางสาวสุพรรษาสุดสาครของ

ยังคงเดินทางไปบขศชัยนาศทุกวัน
เคยเห็นน้องหรือเปล่าเคยเห็นน้องไหมนะครับ
เพราะสถานที่นี้เป็นที่สุดท้ายที่ครอบครัวเจอตี
เนื่องจากว่าได้เดินทางไปส่งขึ้นรถนครชัยแอร์
ตอนช่วงเช้าของวันที่สิบหกมกราคม
ปรากฏว่าทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เคยเจอ
พ่อค้าแม่ค้าก็ไม่เคยเจอไม่เคยเห็น
แต่ว่าพี่สาวก็ยังไม่ลักความพยายามยังคงเดินสอบถาม
คนที่นี่ทุกวันว่าเคยเห็นตีไหมเคยเห็นน้องชายเขาไหมนะครับ
จากนั้นนางสาวสุพรรษาก็เดินไปหาเจ้าหน้าที่
เดินทางไปหาเจ้าหน้าที่อาสาสมัครร่วมกับตันยูจังหวัดชายนาฏนะครับนะฮะ
ที่เมืองชายนาฏพร้อมกับนำรูปเนี่ยไปให้ช่วยลงข่าวให้หน่อย

จากว่าเป็นองค์กรที่มีคนทำงานเยอะ
ก็คือกู้ภัยเนี่ยน่าจะช่วยหาได้อีกทางหนึ่งนะครับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยตอนนี้นางสาวสุพรรษาบอกว่า
แม้ความหวังจะไม่มีจะริบหลีกก็ตาม

คิดอยู่ว่าน้องชายน่าจะปลอดภัยและยังคงมีชีวิตอยู่

คิดว่าน้องชายน่าจะมีการขับรถไปตามอำเภอต่างหรือเปล่า
ที่เขามีญาติอยู่แต่ว่าก็ไม่เจอเหมือนกันนะครับ

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตามหาน้องเขาหน่อย

เราก็พยายามจะหารูปน้องชายเขาอยู่ว่ามีหรือเปล่า

ถ้าเกิดใครรู้จักน้องชายของคุณสุพรรษาสุดสาครนะฮะ

ตอนนี้คนที่บ้านเป็นห่วงมาก

หรือว่าคุณหนีกรมไม่อยากกลับไปเป็นทหารหรือเปล่า
ยังไงก็ติดต่อบอกพี่สาวกันหน่อยแล้วกันนะครับ